มีช่วงที่สำคัญอยู่ช่วงหนึ่งสดจริงถึงตัวใช่ไหมคะคุณ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเปิดประเดิมเทปแรกแขกรับเชิญของเราไม่ธรรมดานะคะ
เสกโลโซเราไปเจอกับเขาถึงตัวเลยก่อนที่เขาจะไปขึ้นศาล
เป็นยังไงไปดูบรรยากาศพร้อมกันเลยค่ะ
โอเคตอนนี้อยู่หน้าบ้านพี่เสกยัง
อยู่บ้านพี่เสกแล้วครับผมอยู่หน้าบ้านเลยครับ
ช่วงเช้านี้ฝนตก ด้วย เยี่ยมบ้านใหญ่มาก
เยี่ยม โอ้โห บ้านใหญ่อย่างกับอย่าง กับวังเลยเนี่ย เห็นบ้าน นี่

นั่นไง พี่ เสกสวัสดี เอาละ ฮะ ใช่ครับพี่เสกครับเดี๋ยวพี่ พี่เปิ้ลเดี๋ยวพี่เปิ้ลคุยกับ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

แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เคาะตัวเลขมานะคุณว่าแสนเท่าไหร่

นี่เขาบอกอันนี้ด้วยคุณเขาบอกว่าอะไรนะ
ก่อนจะทิ้งท้ายติดตลกด้วยว่าจากนี้คงจะหยุดเตะคนไปอีกนาน
ฉันคิดว่าศึกยอดมวยไทยรัฐ
แตะอะไรนะเตะแจกแตกจ่ายเออ
ดิฉันก็นะถ้าเกิดว่าร้อนเงินก็ยินดีนะคะที่จะเป็นนวมให้พี่เสกเต้น

เดี๋ยวพี่เสกพี่เสกเขาไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว
ไปฟังเสียงกันด้วยเนาะ

อารมณ์ดีครับนี่ฝนตกนะฮะมาพร้อมกับสายฝนเลยเนี่ย
วันนี้ไป ไกล่เกลี่ยกันครับ ไกล่เกลี่ยแล้วก็คาดว่าน่าจะจบในวันนี้นะครับ ใช่ไหม เหรอ
ก็ได้มี หลายๆฝ่ายช่วยกันไม่ว่าจะเป็น คุณ การนะครับ อ่าฮะ อืม
อดีตภรรยาเองก็ช่วยช่วยคุยกับเขาต้องไปจ่ายค่าเสียหายเขานะครับ
จ่ายค่าเสียหายเขาเสร็จแล้วก็ เลิกลากันไป
ตกลงส่วนตัวแล้วครับแต่ว่าต้องไปแจ้งให้ศาล ท่านทราบก่อน อ๋อ
สมมุติว่าเขาเรียกเรามาล้านหนึ่งสมมุติงี้

แล้วเราก็จะขอต่อรองอะไรกันยังไงอย่างนี้ใช่ไหมฮะพี่
ใช่ครับเรียกล้านหนึ่งก็จะต่อรองเหลือสัก สองพัน บาทนะครับ

เออเหลือ สองพัน บาทไง
เขาเรียกไปล้านหนึ่งจะจ่ายสองพัน